คุณผู้ชมคะที่สพออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ตอนนี้ก็กำลังเร่งทำงานกันอย่างหนักเลยนะคะเพื่อจะตรวจสอบแล้วก็รู้ให้ได้ว่า
ศพสาวเล็บแดงเนี่ยที่ไปเจอถูกทิ้งไว้เนี่ยเป็นใครกันแน่
ตอนนี้ก็เร่งตรวจสอบ ดี เอ็น เอ ให้เร็วที่สุดค่ะ พลตำรวจตรีธนายุทธวุฒิจรัสธรรมรงค์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
พร้อมตำรวจภูทรอุทัยนะคะก็ลงพื้นที่บริเวณคลองโคกมะยมในอำเภออุทัย
เป็นจุดที่พบศพสาวเล็บแดงที่ถูกนำมาโยนทิ้งน้ำก่อนที่ชาวบ้านจะมาพบศพหั่นเป็นชิ้นส่วนถูกห่อไว้ในกระสอบ
ชาวบ้านมาเจอเนี่ยยี่สิบหกเมษายนที่ผ่านมาค่ะผ่านมาห้าวันนะคะ
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งบอกว่าตอนนี้พบชิ้นส่วนท่อนขาเพิ่มอีกหนึ่งชิ้นแล้วนะ
ค่ะมันมีตัวเงินตัวทองคาบมาค่ะก็เลยแจ้งให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบแล้ว
แล้วก็ถูกส่งไปตรวจพิสูจน์ที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจแล้วด้วย
ตอนนี้สั่งการให้เร่งตรวจสอบ ดี เอ็น เอ ของผู้เสียชีวิตให้ได้โดยเร็วที่สุด
เพื่อที่จะได้ระบุตัวตนระบุอัตลักษณ์ได้นะคะว่าเป็นใคร
แล้วก็จะใช่นางจำปีหอมชวนชาวจังหวัดสะแก้วที่คาดการณ์ว่าจะเป็นผู้เสียชีวิตหรือเปล่านะคะ
วันนี้นี่แหละค่ะที่น่าจะทราบผลชัดเจนในเรื่องของ ดี เอ็น เอ
รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งได้สั่งการให้ตำรวจภูธรอุทัยจัดนักประดาน้ำและตำรวจพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่บริเวณคลองโคกมะยมอีกรอบหนึ่งด้วยนะคะ
จะสแกนพื้นที่เพื่อหาชิ้นส่วนของร่างกายที่เหลือค่ะ ตอนนี้ที่ยังหาไม่พบเนี่ยมีท่อนขาหนึ่งข้าง
แล้วก็ท่อนแขนทั้งสองข้าง ก็เชื่อว่าน่าจะยังอยู่ในคลองแห่งนี้นั่นแหละค่ะ ก็เลยจะต้องลองไปสแกนหาพื้นที่ดำหางมหากันอีกทีหนึ่ง
ส่วนการตรวจสอบห้องพักของสามีนางจำปีที่ย่านบางนาเนี่ยนะคะตอนนี้ยังไม่พบความผิดปกติอะไร
แต่มีสิ่งที่ตำรวจสงสัยมากอยู่อย่างหนึ่งก็คือ หลังจากที่นางจำปีหายตัวไปเนี่ย
ปกติเวลามีคนหายคุณทำยังไง ต้องแจ้งความ ก็ต้องไปแจ้ง ใช่
สามีไม่แจ้งความคนหายเลยและไม่ได้มีพฤติกรรมในการติดตามหาตัวภรรยาด้วย
พอตำรวจถามว่าเอ๊ะทำไมไม่แจ้งความล่ะเมียหายทั้งคนไม่คิดจะตามหาหน่อยเหรอ
เขาบอกว่าโกรธเขาโกรธที่ภรรยาหายตัวไปก็เลยไม่แจ้งไม่ทำอะไรทั้งนั้น
นอกจากนี้ตำรวจตรวจสอบสัญญาณโทรศัพท์ของนางจำปีก็พบว่าข้อมูลล่าสุดเนี่ย
ถูกใช้ในพื้นที่รังสิตค่ะแต่ยังไม่ได้ตรวจสอบลึกถึงขั้นว่าติดต่อหรือพูดคุยกับบุคคลไหนบ้างนะคะ
เพราะว่าติดต่อไปที่เครือข่ายโทรศัพท์มือถือแล้วแต่ยังไม่ได้รับข้อมูลตอบกลับมา
ถ้าหากวันนี้ผลตรวจ ดี เอ็น เอ ยืนยันว่าเป็นของนางจำปี และตำรวจได้รับข้อมูลการใช้โทรศัพท์มือถือแล้ว
ก็น่าจะพบความเชื่อมโยงที่จะคลี่คลายคดีนี้ได้ในทันทีค่ะ